กับนักร้องลูกทุ่งหนุ่มสุดสแนนมนแคนแก่นคูณ
คุณผู้ชมไม่ธรรมดาจริงนะคะ
บอกเลยว่าไม่ได้เป็นแค่ขวัญใจพี่น้องชาวไทยเท่านั้น
เป็นขวัญใจพี่น้องสปลาวอีกด้วยค่ะ
เห็นจากคลิปภาพเหล่านี้คุณผู้ชมเป็นภาพบรรยากาศที่พี่มนต์แคนนี่นะ
เดินทางไปร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีค่ะ
เพื่อสมทบทุนสร้างอาคารปริยติธรรมณวัดหลวงเมืองปากซองสปปลาว
ไปด้วยความสุขจากการต้อนรับสุขอบอุ่นนะ
สุดอบอุ่นจากพี่น้องสปลาวค่ะ
เพราะว่านอกจากพี่มนต์แคนนะจะเดินทางไปร่วมทำบุญแล้ว
เขาก็มอบความสุขทางเสียงเพลงด้วยการร้องเพลง
แล้วก็เดินรับเงินบริจาคจากพี่น้องสปลาวแบบเป็นกันเอง

แล้วก็เป็นงานบุญที่มีความสุขทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับค่ะ
ให้คุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศแห่งความสุขกันอีกสักครั้งค่ะ

ขอบคุณครับสงสัยแต่เป็นล้านกลีบ
คุณผู้ชมค่ะตีเป็นยอดเงินไทยก็ประมาณ แปดแสนสามหมื่นแปดพันเจ็ดสิบเจ็ด บาทนั่นเอง

เยอะมากคุณผู้ชมเราสามคนและทีมงานบันเทิงไทยรัฐ
ขออนุโมทนาบุญกับพี่มนต์แคนแก่นคูณด้วยนะคะ

ยอดกระถิ่นใหญ่โตมากเลยเนาะ
เกือบล้านนะคุณผู้ชมนะเมื่อกี้มีแปดแปดเจ็ดเจ็ด